ส่วนกรณีไทยรัฐทีวีของเราช่อง สามสิบสอง ของเราเนี่ย
ได้สนับสนุนเรื่องการศึกษา
ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงทางวิชาการ
กับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
่งพัฒนาศักยภาพนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่ครับ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัท
ทิปเปิ้ลวีบอร์สคาร์ดจำกัด แล้วก็อาจารย์อัญญาสิงห์สงบ
รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ
ระหว่างไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เพื่อร่วมการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางด้านการสื่อสารมวลชน
รองรับความเปลี่ยนแปลงของสื่ออย่างทันท่วงทีนะครับ
โดยคุณวัชระวัชรพลเปิดเผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาบุคลากร

ด้วยการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามาดูงานในกระบวน
การผลิตรายการโทรทัศน์ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
พร้อมมีวิทยากรถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์

นักศึกษามาเยอะนะที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรา
มาดูทั้งห้องบรรณาธิการและมาดูที่ห้องถ่ายทอดสด
บางคนได้มานั่งโต๊ะอ่านข่าวด้วย
ซึ่งถือเป็นการวางรากฐานให้กับนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์
ก่อนเข้าสู่การทำงานจริงในฐานะนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่ครับ
นักศึกษาก็จะได้เห็น สภาพการทำงานที่แท้จริงนะครับ
ว่าในในโลกการทำงานจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
มีความเหมือนหรือความแตกต่างตรงไหนบ้างกับกับในห้องเรียน
ก็คิดว่าตรงนี้เป็น เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ
ที่จะ ช่วยกันร่วมพัฒนาบุคลากรสำหรับวงการสื่อสารมวลชนในอนาคต
เพราะว่าต้องยอมรับว่าวงการสื่อสารมวลชนในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างมากนะครับ
ทางมหาลัยเองก็มีวิสัยทัศน์มีวิสัยทัศน์นะครับ
ที่ได้เล็งเห็นว่า ในโลกความเป็นจริงอาจจะ ก้าวไปเร็วแล้ว
ทางมหาวิทยาลัยก็เลยมอง มองเห็นไทยรัฐนะครับ
ว่ามีศักยภาพตรงนี้ก็เลยมาพูดคุยกัน
ส่วนนักศึกษาที่เคยมีโอกาสมาศึกษาดูงานที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะเพราะว่ามีโอกาสได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง
ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้หาได้ขออภัยนะคะหาไม่ได้จากที่ไหนค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆ จริงๆแล้วสตูดิโอหรือว่าทุกๆอย่างในมหาวิทยาลัยคือมีอยู่แล้วค่ะ
แต่คือพอได้มาอยู่ที่นี่รู้สึกว่า จริงๆมันใหญ่มากกว่าของมหาวิทยาลัยเยอะมาก
แล้วก็จะมีพี่ๆบุคลากรนะคะซึ่ง รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นอาจารย์
แต่รู้สึกเป็นพี่ที่แบบว่า มาให้ความรู้เป็นกันเองอะค่ะ
เราเลยรู้สึกว่าการมาอบรมที่เนี่ยเหมือนได้ทำจริงทุกอย่าง
มันไม่ใช่โอกาสที่จะมีง่ายๆว่าแบบเราได้ร่วมงานกับสำนักงานใหญ่อย่างนี้
หนูรู้สึกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็สอนในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพเชื่อว่าความร่วมมือครั้งนี้นะคะ
นักศึกษาก็จะได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ดีจากองค์กรสื่อชั้นนำอย่างไทยรัฐทีวี
จนนำไปสู่การเป็นนักสื่อสารมวลชนที่ดีในอนาคตค่ะ